ต้องบอกว่าเหตุสุดระทึกค่ะ
คุณบิ๊กนทัศชัยเนี่ยเขาเป็นดาราวิกหมอชิด

ปรากฏว่าเมื่อสองสามวันก่อนเขาไปร่องเรือ
ไปทำบุญที่จังหวัดกาญจนบุรี
แล้วปรากฏว่าคุณผู้ชมตามภาพเลยอะ

เรือล่มจมหายไปกลางสายน้ำแบบนี้คุณผู้ชม
ที่เห็นเนี่ยเป็นคลิปที่หนุ่มบิ๊กเนี่ยเขาถ่ายเอาไว้นะคะ
ระหว่างที่เดินทางไปทำบุญไหว้พระที่อ่างเก็บน้ำ
เขื่อนวชิลาลงกรจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ

ว่าช่วงที่ไปเนี่ยพายุฝนมันมาสองสามวันติด
แล้วคือน้ำก็แรงแล้วก็ขึ้นสูงมาก
ที่สำคัญเห็นไหมคะน้ำมันสีขุ่นเลยแบบนั้นนะคะ
ตอนที่ชนไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้ค่ะ
แต่พอชนปั้งเรือค่อยจมลงจมลงจมลง
คุณผู้ชมคิดดูเนี่ยไปเยอะมากไปสิบกว่าคนนะคะ
รีบช่วยกันพยุงขึ้นฝั่งค่ะโชคดีที่ปลอดภัยทั้งหมดค่ะ
ส่วนคุณลุงที่คนขับเรือค่ะน่าสงสารมากค่ะ
บอกว่าไม่เคยมีขอนไม้โผล่มากลางน้ำแบบนี้เหมือนกัน
เพิ่งเคยเจอเนี่ยค่ะบิ๊กเชื่อว่าที่รอดมาได้เนี่ยค่ะ
เป็นเพราะว่าอิทธิฤทธิของพระที่ไปไหว้มาอันนี้เป็นความเชื่อนะคะ
แล้วก็เชื่อว่าเหตุร้ายจะกลายเป็นดี
พอหลังจากนั้นนะคะก็ไปเสี่ยงเซ็มซีกับน้องชาย
ปรากฏว่าคุณผู้ชมสั่นเขย่าอยู่ดี

เลขหนึ่งกับเลขสามอะ เอาไปฟังเสียงหน่อยค่ะ เอาล่ะ น้องข้างหลังอะบอกว่าอุ้ยพี่น้ำเข้าแล้ว ลุงก็แบบว่าอะทุกคนเดี๋ยวเดินไปข้างหน้าเลยแบบ เตรียมตัวลงข้างรอดมาแบบหวุดหวิดคือคือถ้าอยู่กลางแม่น้ำก็คือคิดไม่ออก
เหมือนกันว่าว่าจะเป็นยังไงเคาะเคาะร้ายอาจจะได้เคราะห์ดีกลับมา
ยิ่งใหญ่อะไรพอดีไปวัดถ้ำคีรีธรรมที่เป็นวัดพญานาค
ที่เป็นพญานาคองค์สีดำอะฮะ ค่ะ ที่เคยเห็นที่มดดำไปมา
ได้มาคือสองคนได้เหมือนกันเลยฮะ
พอดีน้องผมก็เขย่าด้วย

อะ

ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่า